ท่านผู้ชมครับมีหนุ่มวัยสามสิบเอ็ดปีคนหนึ่งได้ส่งคลิปมาร้องเรียน
เพื่อขอความเป็นธรรมด้านคดีกับทางแฟนเพจของไทยรัฐนะฮะ
เขาบอกว่าเขาถูกทำร้ายที่ตลาดแห่งหนึ่งย่านนวมินนะครับ

ทีนี้คนที่มาทำร้ายเนี่ยเป็นผู้มีอิทธิพล

ก็เกรงว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมนะครับ
เดี๋ยวไปดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนนะฮะ แต่เห็นจากข้างล่าง
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกเหตุการณ์
ขณะชายวัยสามสิบเอ็ดปีคนหนึ่งถูกรุมทำร้าย
ที่ตลาดแห่งหนึ่งย่านนวมินกรุงเทพนะครับ
แล้วคลิปนี้ก็ถูกส่งมายังเพจของไทยรัฐนะฮะ
ซึ่งผู้ที่ถูกทำร้ายเนี่ยเป็นคนส่งมานะครับ
ชายเสื้อดำในภาพชื่อว่านายอรชุนภูมิงาม
เป็นผู้ที่ถูกรุมทำร้ายจนบาดเจ็บจมูกหัก
กระดูกใต้ตาร้าวเพราะว่า
ชกแบบรัวจากผู้ชายเสื้อสีขาว นายอรชุนบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้น
ประมาณห้าทุ่มคืนวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาตอนนั้นเขากับภรรยาแล้วก็ลูกสาว
อายุหกขวบกับสามขวบ กำลังนั่งทานอาหารที่ตลาดย่านนวมิน
จู่ผู้ชายเสื้อสีขาวเดินมาหาที่โต๊ะ พร้อมกับลากตัวเขาออกมาข้างนอก
แต่ไม่เป็นผลเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้ลูกสาวที่อายุหกขวบที่วิ่งตามภรรยาเข้ามา
เพราะว่าเห็นพ่อกำลังถูกรุมทำร้ายนะฮะตกใจมาก
ลูกถึงขั้นวิ่งหนีตะเลิศออกไปเลยนะเพราะว่าลูกกลัวมาก
จู่ก็มีกลุ่มวัยรุ่นแหละครับเดินเข้ามาล็อกคอที่โต๊ะครับ
ทั้งที่ผมก็ยังไม่รู้ว่าผมไปทำอะไรครับ เดินมาเสร็จเขาก็มาล็อกคอ
แล้วเขาก็มาถามว่ามองหน้าพ่อเขามีปัญหาอะไรหรือเปล่า
ตอนแรกผมยังไม่เห็นพวกเขาครับพอสักพักพวกเขาก็เอามอไซค์มาจอดครับ
เอามอเตอร์ไซค์เข้ามาจอดเป็นสิบสิบคันเลยพี่แล้วทีนี้เขาก็เลยลุมเข้ามาซัดผมอะ
ผมก็คอยผลักคอยอะไรเพราะว่าตาเขาต่อยแล้วตาผมปิดหมดเลยครับ
ปิดแล้วมองไม่เห็นครับผมก็บอกครับบอกว่าเออมีอะไรทำไมไม่คุยกัน
มาทำผมทำไมเนี่ยเออถ้าปัญหามันเกิดอะกล้องตรงแถวนั้นเขาก็มี
ผมก็บอกว่าเออถ้าผมไปทำอะไรไม่ดีจริงก็ไปกอกล้องมาดูอะไรประมาณนี้ครับ
ผมก็บอกเขาว่าเขาก็ไม่ฟังครับเขาก็ใส่อยู่นั่นนะครับ
ต่อยแบบว่าจนตาปิดจนจมูกหักนะครับ
สงสารลูกที่ลูกเห็นพ่อตัวเองมาเจ็บแล้วก็ต้องมาร้องไห้หวาดระแวง
กว่าลูกจะเข้าหาผมได้ผมต้องแผลรักษาแผลหมดด้วย
เพราะไม่งั้นลูกผมแบบว่าเห็นผมแล้วร้องพี่กลัว
กลัวพ่อแบบว่ากลัวไปเลยครับพี่
วันที่โดนนะผมผมเลยบอกว่าให้เอาลูกกลับไปก่อนนะแล้วผม
ไปโรงพยาบาลเองครับแล้วก็แม่ตามไปทีหลังครับ
เพราะว่าลูกผมร้องลั่นตลาดเลยครับ
คือสาเหตุเนี่ยนายอรชุนบอกว่าก็คิดว่าคงมาจากความไม่พอใจ
เพราะว่าคนก่อเหตุบอกว่านายอรชุนไปมองหน้าพ่อของเขา
ก็รู้แค่นี้นะครับอ่าแต่ว่าก่อนหน้านี้ทั้งสองฝ่ายเนี่ย
ก็เคยมีเรื่องกันมาก่อนอยู่แล้ว
แต่ตอนนั้นไม่ได้แจ้งความครับ ตอนนั้นโดนชุดพวกพวกเขาเลยครับแต่ว่า ไม่ได้เรียกที่แผลใต้ตาแตกเลยครับ
เขาบอกว่าผมไปมองหน้าพ่อแล้วก็ผมไปทำร้านไปพังร้านเขา
ผมก็เลยบอกว่าเฮ้ยอย่างนั้นก็ไปเอากล้องมาดู
เพราะว่าตรงร้านเขามีกล้องอยู่ฮะ
เขาก็ไม่มีกล้องอะไรมายืนยันเป็นผมครับ
ด้านเรื่องครับพี่เรื่องคดีความเรื่องอะไรครับ
ผมผมกลัวจะไม่ได้รับความเป็นธรรมครับเพราะว่ากลัวคดีมันจะล่าช้า
กลัวมากที่สุดครับเพราะว่าเดี๋ยวถ้าไม่งั้นเดี๋ยวมันก็ต้องกลับมาเล่นผมอีกครับ
เคยมีกรณีกันมาแล้วแล้วมาโดนอีกนะฮะ
ก็แจ้งความไว้ที่สนโคครามเจ้าของท้องที่นะครับ
ทางตำรวจเรียกคนที่ก่อเหตุไปสอบปากคำแล้วแต่ว่าทางนายอรชุนเขาเกรงว่า
ไม่ได้รับความเป็นธรรมเนื่องจากอีกฝ่ายหนึ่ง
เป็นผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ซอยนวลจันทร์ แล้วก็ได้เรียกค่าเสียหายไปคนละสี่หมื่นบาท
แต่ตอนนี้ก็ยังไม่มีใครมาชดเชยมาเยียวยานะครับ
พนักงานสอบสวนเจ้าของคดีนะครับที่สนโคครามยืนยันว่าตอนนี้กำลังรอผลจากแพทย์ที่ตรวจอาการบาดเจ็บของนายอรชุน
ว่าจะเป็นบาดเจ็บหรือบาดเจ็บสาหัสหลังจากนั้นจะเรียกคนที่ก่อเหตุมาสอบสวน
แจ้งข้อหาตามขั้นตอนอีกครั้งหนึ่งยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะฮะ
แต่อันนี้เขาแจ้งมาทางเพจไทยรัฐแจ้งข่าวแจ้งคลิปนะครับ